ติดตามความพร้อมของทีมบุรีรำยูไนเต็ดกันก่อนนะครับ

เตรียมที่จะพบกับล้านช้างยูเนเต็ด
รอบชิงชนะเลิศนัดแรกครับ

ลงฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการที่สนามกีฬาเจ้าอนุวงศ์

รอบชิงชนะเลิศนัดแรกที่จะพบกับ
ล้านช้างยูไนเต็ดแชมป์ลีกสูงสุดของสปปลาวนะครับ
ซึ่งทางด้านรันโกโปโปวิชกุญสือของบุรีรัมย์เปิดเผยว่า
ความพร้อมล่าสุดตอนนี้ไม่มีนักเตะรายใดบาดเจ็บนะครับ

ทั้งสองคนก็สามารถปรับตัวได้ดีนะครับ
ว่าทั้งคู่อาจจะได้ลงสนามในวันพรุ่งนี้เลยครับ

เพื่อชิงความได้เปรียบก่อนที่จะกลับมาเล่นนัดที่สองที่ประเทศไทยครับ

เวลา สิบแปด นาฬิกาที่สนามเจ้าอนุวงศ์กรุงเวียงจันทร์

แข่งขันในวันอาทิตย์ที่แปดมกราคม

จากสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ